แต่ว่าต้องบอกว่าควันหลงหลังจากนี้คืออนาคตของเจ้าแหลม

แต่ว่าทางครอบครัวนั้นอยากให้แขวนนวมนะครับ
ย้อนไปดูในศึกชิงแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะครับ

ที่ไทยรัฐทีวีช่องสามสองถ่ายทอดสดนะครับ
ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น

แชมป์โลกคนปัจจุบันวัย ยี่สิบสอง ปี

ผ่านไปหกยกศรีสะเกษแรงดูจะตกไปนะครับ

แล้วก็ต่อยเข้าเป้าน้อยกว่าชัดเจนนะครับ
ให้เจสซี่ชนะทั้งหกยกนะครับ
ยกเจ็ดนะครับศรีสะเกษนั้นดูเป็นรองกว่าเดิม
แล้วก็โดนเจสซี่ไล่รัวหมัดเป็นชุด
ก่อนที่ยกแปดนะครับเจ้าแหลมก็ยังโดนรัวหมัดเป็นชุดตามเดิมนะครับ

กรรมการต้องตัดสินยุติการชก
ส่งผลให้ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
เป็นครั้งที่สองในการเทิร์นโปรการชกอาชีพนะครับ
แล้วก็มีสถิติการชก ห้าสิบเจ็ด ไฟล์ชนะ ห้าสิบ แพ้ หก เสมอ
โดย สิบเอ็ด จาก สิบหก ครั้งเป็นการชนะน็อกชนะน็อกด้วยนะครับ
ไปดูที่บ้านเกิดของเจ้าแหลมนะครับ
บรรยากาศที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครอบครัวของเจ้าแหลมที่มาร่วมให้กำลังใจกับการชกไฟล์นี้นะครับ
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานเลยนะครับ
จนกระทั่งเจ้าแหลมเนี่ยมาแพ้น็อกในยกที่แปดนะครับ
กองเชียร์ก็ธรรมดาครับก็ต้องผิดหวังไปตามๆกัน
โดยทางนายเจียมศักดิ์วังเอกพ่อของเจ้าแหลมนะครับ
ก็บอกว่าต้องยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้
แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าศรีสะเกษนั้นห่างหายจากเวทีระดับโลกไปนานนะครับ
ส่วนทางนางหนูรัฐวังเอกแม่ของเจ้าแหลมนะครับ
ก็บอกว่าตนนั้นอยากให้ลูกชายเลิกชกมวยได้แล้ว
เพราะว่ายังมีตำแหน่งเป็นข้าราชการตำรวจ
แล้วก็มีที่ดินของภรรยาอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับ
จากนี้ก็สามารถไปทำสวนทุเรียนควบคู่ไปกับการรับราชการได้ครับ
ธุรกิจ ก็ว่า อาชีพอะไรล่ะเกษตรกรก็ได้ ทำสวนหัวทุเรียนก็ได้ แต่เขาก็เป็นข้าราชการแล้วเนาะ เป็นราชการพออายุมันก็มาก อืม อายุก็มาก ก็อยากให้ ทำ ทำทุเรียนทำอะไรอยู่ที่สวนเพราะเขาก็ติดราชการก็จบปริญญาตรีก็จบแล้วก็ เอกสารจะส่งเทียบในร้อยนะก็ยังไม่ทำเพราะว่าซ้อมมวยซ้อมอะไรเนี่ย

เป็นพ่อตาและแม่ยายของเจ้าแหลมนะครับ

พร้อมกับแจกเสื้อยืดคอกลมสกรีนภาพเจ้าแหลม

แม้ว่าเจ้าแหลมเนี่ยจะพลาดท่าแพ้ไปนะครับ

ความรู้สึกว่าไม่รู้สึกเสียใจนะครับ

อยากจะให้เจ้าแหลมนั้นชกมวยต่อหรือไม่นะครับ

เรื่องนี้ต้องให้แหลมนั้นตัดสินใจเองจะดีกว่า

ไม่อยากให้ศรีสะเกดชกมวยอีกแล้วนะครับ
อยากให้พี่แหลมกลับมาทำสวนทุเรียน
ที่มีอยู่จำนวนถึงสามสิบห้าไร่ด้วยกัน
แล้วก็อยู่กับครอบครัวจะดีกว่าครับ

ทำให้เจ้าแหลมถูกแฟนมวยวิจารณ์เป็นจำนวนมากนะครับ
ทำให้ล่าสุดนั้นทางจอมโหด

นักมวยไทยดีกีแชมป์โลกมวยราชดำเนินรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับ
ได้ออกมาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้นะครับ
ว่าตอนชนะตอนดังเนี่ยให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยนะครับ
แต่ว่าพอแพ้มาก็คนละเรื่องเลย

ไม่มีใครอยากที่จะแพ้โดยทางจอมโหด
ก็บอกนะครับว่าเจ้าแหลมนั้นชกเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว

ก็ให้กำลังใจเจ้าแหลมต่อไปนั่นเองนะครับ
จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ทำให้มีแฟนมวยจำนวนเกินสองร้อยคนเลยนะครับ
เข้ามากดไลค์แล้วก็แสดงความเห็นด้วยกับจอมโหดนะครับ
ที่ควรจะต้องให้กำลังใจทางเจ้าแหลมต่อไปนั่นเอง
ส่วนทางเจสซี่โรดิเกสนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็เผชิญหน้ากับศรีสะเกษที่ลิฟต์นะครับ

แล้วก็ไม่ยอมมองหน้าเจ้าแหลมทั้งที่เดินผ่านกันแบบซึ่งหน้านะครับ
ล่าสุดหลังจากที่ป้องกันแชมป์สมัยแรกได้สำเร็จ
เจสซี่ก็ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ
ด้วยการรีทวิตภาพที่ถ่ายคู่กับศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
ซึ่งถือเป็นสปิริตนักมวยที่สุดท้ายแล้วก็ทำให้เห็นนะครับ
ว่าเมื่อลงจากสังเวียนทุกคนก็คือเพื่อนกันนั่นเอง